ดูต่อกันที่เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
เจ้าของบ้านเขาระทึกเลยกลางดึกอยู่อยู่นะคะ
ไฟในบ้านเนี่ยก็เกิดดับพลึบขึ้นมา
แล้วปรากฏว่ามีเสียงจากนอกบ้านตระโกนออกมาบอก
คนในบ้านเนี่ยบอกว่ามีคนร้ายอยู่ในบ้าน
เขาก็หาสิว่าใครอยู่ในบ้านเขา
ปรากฏว่าไปเจอคนอยู่ที่ห้องใต้บันไดค่ะ
แล้วเรียกอย่างไรคนคนนี้ก็ไม่ยอมออกมานะคะ
สุดท้ายเนี่ยต้องพังประตูใต้บันไดเลยทีเดียวค่ะ
ห้ามอะไรฮะ
ดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาก่อนออกมาก่อน
ประตูเนี้ยผมไม่เคยล็อกนะ

เนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์ก็ชุลมุนวุ่นวายกันพอสมควรเลย
คนที่อยู่ในบ้านไปเรียกคนรู้จักใช้จอบมาทุบประตูสุดท้าย
ก็ทุบประตูจนพังแล้วก็เห็นคนที่อยู่ข้างใน
ผู้ที่อยู่ข้างในเป็นสาวประเภทสองนะคะ
ผมยาวอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีเนื้อตัวมอมแมมไปหมดพูดจาไม่รู้เรื่อง
ตัวเขาเองก็มีท่าทีหวัดระแวงกลัวว่าจะถูกทำร้ายด้วย
เหตุการณ์นี้มีตำรวจสภบางปะกงนะคะจังหวัดฉะเชิงเทรา

ไปช่วยกันเจรจาเกลี้ยกล่อม
ให้คนที่อยู่ข้างในสงบสติอารมณ์
สุดท้ายสาวประเภทสองรายนี้ก็ยอมให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัว
แล้วเธอก็ยอมออกมาจากห้องใต้บันไดนะคะ
แล้วตำรวจก็นำตัวไปสอบสวนต่อที่โรงพัก
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งค่ะ

ที่ตำบลหนองจอกอำเภอบางปะกง
เจ้าของบ้านเนี่ยนะคะก็คือนายไพโรธพนาริน
อายุสามสิบแปดปีเขาเล่าว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยเขานอนอยู่ในห้องกับภรรยาแล้วค่ะ
จู่ไฟในบ้านก็ดับโดยไม่ทราบสาเหตุ
ว่าคนร้ายงัดประตูหลังบ้านเข้ามานะคะ
แต่โชคดีตอนนั้นมีคนเห็นก็เลยส่องไฟเข้ามาดู

ตกใจเสร็จไปสับคัทเอาท์ภายในบ้าน

ในห้องใต้บันไดนั่นแหละค่ะอย่างที่เห็น
เขารู้เขารู้ได้ยังไงว่าไปซ่อนตัวอยู่ห้องใต้บันได
เพราะปกติห้องนี้เขาบอกเขาไม่ได้ล็อกกรอน

แล้วปรากฏว่ามีการล็อกอยู่ข้างใน
ก็เลยรู้ว่าคนร้ายอยู่ข้างในแน่

แล้วก็โทรตามคนรู้จักให้มาช่วยกัน
จนสุดท้ายก็นำตัวออกมาได้อะค่ะ
คนร้ายไปเก็บตัวเองอยู่ในห้องใต้บันไดนะคะ

พอออกมาได้เนี่ยเห็นปุ๊บเนี่ยเป็นคนสติไม่ดีอะค่ะ
เจ้าของบ้านก็เลยไม่ได้เอาเรื่องเอาราวอะไร

ไปที่โรงพักแล้วก็มีการแจ้งข้อหา
เมาและประพฤติตนวุ่นวายนะคะ
โอ้เนี่ยดูสิตกออกตกใจกันไปหมดเลยอะ